ทีมอันดับที่ สิบสอง ในรอบแรก แล้วก็ได้บายรอบที่
เนื่องจากว่าอุสเบกิสถานถอนทีมค่ะ
สมบูรณ์นาคผึ่งนะคะหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยก็บอกว่า
ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของกาต้าจะเห็นว่านักกีฬามีรูปร่างที่สูงใหญ่
ใช้การเล่นบอลหลักและการเล่นบอลสูงก็เลยเน้นให้ลูกทีมฝึกซ้อมการบล็อกที่ค่อนข้างสูงกว่าเดิมค่ะ
รวมถึงเพิ่มความแน่นอนและเปิดเกมลุกให้หลากหลายขึ้น
ซึ่งถ้าเทียบกับฟอร์มแล้วนะคะไทยก็น่าจะผ่านไปได้
ส่วนปัญหาก็คือเรื่องสมาธิในรอบแรกซึ่งมักจะหลุดในช่วงปลายเซต
ก็ได้มีการย้ำกับลูกทีมให้โฟกัสกับเกมให้มากขึ้น
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากชนะมาได้หนึ่งนัดก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นณตอนนี้ค่ะ
ขณะที่นายฐานิต ณ สงขลานะคะ เอกอัครราชทูตณกรุง มานามาประเทศบาเรนค่ะ
ก็ได้เปิดธรรมเนียบนะคะเลี้ยงอาหารค่ำแก่นักกีฬา
แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชวอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งก็เตรียมอาหารไทยไว้ต้อนรับนะคะ
พร้อมกับอวยพรให้ทำผลงานได้ดีในรายการนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งเกมในวันนี้ที่ไทยจะเจอกับกาต้านะคะ
ฐานีก็จะเดินทางไปให้กำลังใจถึงขอบสนามด้วย
โดยนักวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
จะเจอกับกาต้าวันนี้นะคะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
จะมีการนำเทปบันทึกการแข่งขันมาให้ชมกันในเวลาเที่ยงคืน
แต่ถ้าอยากดูถ่ายทอดสดนะคะ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ